อาจารย์มองว่าอะไรที่ทำให้คุณชัชชาตินำมาในทุกโพลแบบนี้คะ

คือการประกาศตัวเองก่อนคนอื่นเขา
เป็นเวลาเรียกว่าสองปีกว่าใช่ไหมฮะ
แล้วก็ตลอดสองปีกว่าก็ไม่ได้ประกาศแล้วอยู่เฉย

ก็เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในพื้นที่ต่าง
เขาจะมีกลุ่มนะฮะที่เป็นกลุ่มสภากาแฟ
ไปคุยกับเขารับฟังปัญหาต่าง

ตามกลุ่มต่างรับฟังปัญหาต่าง
แล้วก็การแสดงถึงความ

เพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนกับพฤติกรรมการเลือกของคนกรุงเทพมหานครในอดีตที่
ที่คุณสมัครบอก จะใช้ผมก็เลือกผม อะไรประมาณนี้
คือคนกรุงเทพเนี่ยไม่ต้องการพรรค
ต้องการใครก็ได้ครับที่เข้ามาแล้วทำงานให้กับคนกรุงเทพ
แก้ไขปัญหาของคนกรุงเทพได้อย่างจริงจัง
คือถ้าพิสูจน์สิ่งนี้ได้เนี่ยมันก้าวข้ามพักการเมือง

ถ้าไม่สังกัดพักเนี่ยพักไม่ส่งเนี่ยไม่ได้
นะครับแล้วก็จะต้องเป็นพรรคใหญ่ที่มีคะแนนนิยมในกรุงเทพมหานคร
เคสของคุณชัชชาติเนี่ยเป็นการชี้เห็นแล้วครับว่า
เรื่องนี้ไม่ใช่แล้วเป็นเรื่องของการพิสูจน์ความตั้งใจ
ในการที่จะทำงานเพื่อคนกรุงเทพต่างหาก อืมถ้า
ถ้าพิสูจน์ได้ เปรียบเทียบการเลือกตั้งผู้